คุณผู้ชมไปเที่ยวกันดีกว่าค่ะพาไปเที่ยวเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
ไปเชียงใหม่เนี่ยไปเที่ยวน้ำตก
เป็นน้ำตกบัวตองแล้วก็น้ำผู้เจ็ดสีนะคะ
เขาบอกว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตเลย
ชาวต่างชาตินิยมมาเที่ยวกันนะคะ
ตอนนี้เนี่ยติดหนึ่งในเจ็ดนะคะของสถานที่สุดฮิต
ที่นักท่องเที่ยวชาวยุโรปเขาชอบมาเที่ยวชมกันด้วย
แล้วก็หาดป่าตองไม่เกี่ยวอะไรกับพี่ใบตองนะครับ
ไม่เกี่ยวค่ะบัวตองก็ไม่เกี่ยวอะไรกับดิฉัน

นี่ณเดชน์หลบไปเมื่อเจอพี่อาร์มชนะ
เพราะว่าไม่กล้าอยู่ใกล้ผมไงต้องหลบ มาน้ำ
มาดูน้ำตกขาวใสกันหน่อยคุณเร็วค่ะ

แหละค่ะความสนุกในการเดินขึ้นลงฝ่าสายน้ำบริเวณน้ำตกบัวตองนะคะ
ซึ่งเป็นฐานหินปูนความสูงกว่าร้อยเมตร
แล้วก็มีความลาดชันค่ะก็สร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลย
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ผจญภัยแอดเวนเจอร์หน่อยอะไรประมาณนี้

ไม่กลัวนะคุณนี่ไงเขามีเซฟตี้ไว้

ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมาจากโซนยุโรป

มันจะ มันจะมีวืดเหมือนกันนะใช่ ปกติถ้าเป็นน้ำตกแบบนี้ไม่ควรไปยืนนะคุณ ถูกต้อง ถูกต้องบางสถานที่นี่ทำไม่ได้นะคะ

ให้เราจับให้เราดึงแล้วก็มี
เจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยนะคะ

แล้วก็นอกจากนี้นะคะน้ำตกแห่งนี้ก็มีการ

ก็ทำให้น้ำตกแห่งนี้กลายเป็น
หนึ่งในเจ็ดของแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม

ต้องนำเชือกมาขึงไว้ตามจุดต่าง
บริเวณน้ำตกบัวตองเพื่อป้องกันอันตราย

ซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย

นับหมื่นคนเลยนะ
คืออากาศมันร้อนไงก็มา

ต้นน้ำที่ทำให้เกิดน้ำตกบัวตองเนี่ย
ห่างขึ้นไปทางเหนือน้ำตก

จะเป็นบ่อน้ำใสอีกบ่อหนึ่ง

มันเจ็ดสีอะคุณ
อันนี้ที่เราเห็นกันมันจะเป็นครามฟ้า
ไม่ได้ใส่สีอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ
ซึ่งบ่อน้ำผู้เจ็ดสีก็จะมีน้ำผุดขึ้นมาจากใต้ดินตลอดปี
น้ำมันจะมีความใสสะอาดเย็นแล้วก็เป็นประกายสีรุ้ง
เวลาแสงแดดมันกระทบลงมา
นี่ตักกินเลยใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ พอผุด
ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเจอเจอแสงพระอาทิตย์ที่มั
มันมากระทบมันกลายเป็นสีระยิบระยับนะครับ

ก็จะกลายเป็นสีนู่นสีนี่รวมกันแล้วนับไปมาถึงเจ็ดสี
จึงเรียกว่าน้ำพุน้ำพุเจ็ดสีนะครับ
ในตัวน้ำตกเนี่ยนอกจากซิลิก้าแล้วนะครับ

แคลเซียมก็จะเกาะตามชั้นของชั้นน้ำตกลงไป
เกาะกันมากขึ้นมากขึ้นนะครับ แล้วการเกาะเนี่ยมันสิ่งที่แปลกมากสุดก็คือ เมื่อเกาะกันแล้วเนี่ยมันจะไม่มีความลื่นของตะไคร่น้ำยกเว้นเฉพาะตรงหัวน้ำตกที่ที่มีแสงพระอาทิตย์ส่องลงมาตะไคร่น้ำเนี่ยสามารถสังเคราะห์แสง
น้ำไหลแรงนะครับน้ำไหลแรงเนี่ยพวกแคลเซียมมันก็จะเกาะมากขึ้นมากขึ้น
ทำให้ลักษณะการเกาะตัวเนี่ยไม่ลื่น
นักเที่ยวเลยสามารถเดินขึ้นลงได้
อย่างที่คุณชนะบอกว่าบางคนเขานำไปดื่มจริง
เพราะว่าเขาเชื่อว่าบ่อน้ำผู้เจ็ดสีเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
เอาน้ำไปใช้ล้างหน้าใช้อาบใช้ทำความสะอาดร่างกายต่างได้
แล้วก็นำไปดื่มด้วยบางคนเขาบอกเพื่อความเป็นสิริมงคล
แต่เราก็ไม่ได้นิยมให้ดื่มน้ำที่ตักออกมาจากน้ำผู้หรือแม่น้ำแบบนี้นะคะ
แล้วก็บางคนเขาบอกมีการตักกลับบ้านด้วยนะ
ตักใส่ถุงตักใส่ขวดกลับบ้านกันไปด้วยนะคะ
แล้วก็น้ำผู้เจ็ดสีนะคะอยู่ไม่ไกลอย่างที่บอกก็คือห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณห้าสิบกิโลเมตร
แล้วก็มีเนื้อที่กว่า เก้าพัน ไร่เลย
ซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถไปเที่ยวชมกันได้ตลอดทั้งปีเลยจ้า